ตำรวจถูกกล่าวหาว่าไปรีดทรัพย์ผู้ต้องหาที่มีความผิดเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันนะฮะ
เป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็เฉามากจริงเรื่องนี้ถ้ามันเป็นเรื่องจริง
และตัวเลขเงินก็คือสูงรวมๆกันแล้วประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทนะครับ
วันนี้ตำรวจที่ถูกกล่าวหาสองนายครับไปพบกับพนักงานสอบสวน
ตำรวจไปพบกับตำรวจด้วยกัน เพื่อไปยืนยันว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ค่ะ
แต่ก็จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเสื้อสีชมพูเสื้อโปโล

คุณอัจฉริยะมาด้วยครับเอามาทำไมเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
ที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีครับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์พร้อมกับทนายความ
และพันธุ์ตำรวจเอกดำรงศักดิ์อ่อนตารองผู้บังคับการ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองหรือว่าสอทสอง
และอีกหนึ่งนายคือพันธุ์ตำรวจโทปฐมพงศ์มีอยู่
สารวัตรกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษสอทสองเหมือนกัน
หลังถูกกล่าวหาว่าร่วมกันตบทรัพย์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ไปเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนสพคูคศ
โดยมีรองผบตรครับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรับมอบตัว
ตำรวจทั้งสองนายก็ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตบทรัพย์ผู้เสียหาย
เนื่องจากไปทำหน้าที่เก็บหลักฐานที่เกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์
ในบ้านที่เกิดเหตุเพราะได้รับการประสานจากชุดตรวจค้น
พันธุ์ตำรวจเอกดำรงศักดิ์ยืนยันว่าทำหน้าที่ถูกต้อง
ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายฟังคำยืนยันครับ
ในขณะที่ตำรวจอีกหนึ่งนายที่ไปวันนี้นะครับ
พันตำรวจโทปฐมพงศ์บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความกังวล
เพราะว่าทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา
และในวันที่เกิดเรื่องนั้นก็เดินทางไปพร้อมกับรองผู้บังคับการสอทศ.
ซึ่งเป็นการไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติครับ

ตัวเองได้นำหลักฐานเป็นคลิปวีดีโอ
จริงเจ้าตัวบอกว่า นำหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอ
ขณะที่ตำรวจทั้งสองนายปฏิบัติหน้าที่
เอาคลิปนั้นมามอบให้กับตำรวจ
ซึ่งจะเป็นหลักฐานมาเปิดเผยให้กับสื่อมวลชนดูด้วยว่าเขาไปทำหน้าที่จริงๆ

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรบอกว่า

อนุมัติหมายจับพลเรือนที่เกี่ยวข้อง สาม คนครับ

และร่วมกันในการกระทำการเอาทรัพย์ผู้อื่นไป

การประสานนำตัวกลับมาดำเนินคดี

โดนจับกลุ่มตัวไปเรื่องเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนัน

เหตุการณ์นี้ที่รีดทรัพย์รวมแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน

แล้วก็มีพลเรือนอีกสองคนด้วยกัน
ก็คือต้นแล้วก็บอย

เพื่อจะต่อรองเงิน ที่ตอนแรกในเป้บอกว่า ยี่สิบ ล้านได้ไหม ค่ะ
ต้นบอกว่า ไม่ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านแล้วต่อรองกันเหลือ หกสิบห้า ล้าน
ในขณะที่ในบอยก็คือคนที่เข้ามาแล้วบอกว่าอยู่เฉย
ตอนนี้ทุกอย่างเนียนกริ๊บ เคลียร์ให้แล้ว เนียนกริ๊บ

และสองคนนี้บิ๊กโจ๊กมีการออกมาให้สัมภาษณ์และพูดด้วยนะคะว่า
เป็นนกรู้ที่หนีไป
ในขณะที่เมียของในบอยเนี่ยเห็นว่ายังไม่ได้หนีไปไหน

ตอนนี้ประสานผู้บังคับบัญชานายตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ที่จะเข้ามอบตัวในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ประมาณสักสี่โมงถึงห้าโมงเย็นที่สโมสรตำรวจ
รวมไปถึงผู้การจังหวัดชนบุรีที่ถูกกล่าวหาก็จะมาด้วย
ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามช่วงเย็นครับ
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานช่วงค่ำก็มีรายงานว่า
ตำรวจบางนายไปเข้าชี้แจงแล้ว
แล้วก็มาวันนี้มีอีกสองนายที่ไป
เมื่อตอนช่วงสายเย็นนี้อาจจะครบทั้งหมด
ผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นก็จะทยอยเรียกเข้าพบตามลำดับต่อไปนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหา
ตามความผิดที่ปรากฏรอการตรวจสอบเพิ่มเติม
มีการตรวจค้นบ้านพักของพลเรือนที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งหนีออกประเทศไปแล้วพบว่าเก็บข้าวของออกไปหมดแล้วครับ
แต่ยังมีทรัพย์หลายรายการที่หลงเหลืออยู่
ตอนนี้จะเร่งรัดขยายผลดำเนินคดี
เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่อาจจะเกี่ยวข้องครับ
จากนี้นะครับก็จะขยายต่อไปอีกนะครับ
ก็คาดว่ากลุ่มนี้ก็คงจะทำมานานแล้วนะครับ
แล้วก็ร่วมกับตำรวจก็ต้องเรียนตรงว่า
ถ้าไม่ร่วมกับตำรวจทำไม่ได้นะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถึงเวลาต้องเอาเสียทีนะครับ
ต้องกวาด ต้องกวาดล้างไอ้พวกนี้สักทีนะครับ

พลเรือนสามรายก็ต้องโดนร่วมตำรวจครับ
ร่วมเป็นเอ่อก็จะต้องเป็นเป็นทั้งผู้สนับสนุนนะครับ
เป็นผู้สนับสนุนให้เจ้าที่รัฐนะกระทำการที่รับผลประโยชน์

ก็พูดคุยแนะนำไปว่าอะไรเป็นความจริง

ขอให้ผู้การนั้นเตรียมข้อมูลและหลักฐาน

ซึ่งทางผู้การก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา

ที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหาอยู่ระหว่างการสอบสวนครับ
ผู้ถูกกล่าวหาจะให้การปฏิเสธหรือให้การอย่างไรก็ได้

แต่เบื้องต้นเตรียมจะแจ้งสี่ข้อหา
เรียกรับผลประโยชน์ปฏิบัติหน้าที่มิชอบ
ข่มขืนใจผู้อื่นให้ได้ซึ่งทรัพย์สินและกักขังหน่วงเหนียวครับ
โดยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนการดำเนินการทางวินัยก็จะพิจารณาจากพยานหลักฐาน
ขึ้นอยู่กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พิจารณาว่าจะตั้งกรรมการสอบส่วนวินัยร้ายแรง
หรือให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนหรือไม่
หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มีคำสั่งย้ายมาช่วยราชการ
สำหรับ ผู้การจังหวัด ชลบุรี ใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอตรวจสอบ ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้ถ้าครบถ้วนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว ผมจะ ให้สั
เมื่อวานนี้เห็นตอนที่บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์นี่
ก็พูดอะไรดูเดือดเหมือนกันนะคะที่บอกว่า
การเป็นตำรวจกับโจรมันมีเส้นบาง
ถ้าคุณข้ามเส้นไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโจรทันที
อันนี้เห็นคนแชร์ประโยคนี้กันเยอะเหมือนกัน
ในขณะที่คุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยค่ะ
คุณวิโรธค่ะออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
คุณวิโรจน์ลักษณะดิสรก็เป็นว่าที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล
พูดถึงเรื่องนี้ออกมาวิจารณ์
แล้วก็อยากจะจี้ให้พบตรตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง

สาเหตุเรื่องของพวกนี้มันมาจากระบบการวิ่งเต้นนั่นแหละ
เพราะตำรวจในระดับผู้การบางคนเข้ามาด้วยระบบซื้อขายตำแหน่ง
มีต้นทุนเมื่อมาเข้ารับตำแหน่งแทนที่จะมาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข
วางแผนปรับรามอาธิกรรมในพื้นที่
แต่กลับซ่องสุมและสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน
คุณวิโรธย้ำนะคะว่าเรื่องนี้ปล่อยให้เงียบไม่ได้
เนื่องจากเงินที่เรียกรับจำนวนสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท
ต้องสอบสวน ให้ ชัดว่า มีการ เรียกรับเงิน จริงหรือไม่ค่ะ ไม่ใช่ เฉพาะกรณีนี้นะครับ ผมพูดถึงภาพรวมก่อนพอคนระดับ เรื่องนี้ก็คงต้องเงียบไม่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะฮะแล้วคำถามก็คือว่าจริงหรือไม่ และถ้าจริงเนี่ย เป้รักผู้การ
มากี่ครั้งแล้ว และมีคนอื่นที่รัก
ผู้การด้วยหรือเปล่า และผู้การนี่คือความรักสุดท้ายของเป้หรือเปล่า หรือผู้การไปรักคนอื่นต่อ โอ้โห ก็ดูเดือดพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ว่ารักผู้การมากี่ครั้งแล้วแล้วผู้การไปรักคนอื่นด้วยหรือเปล่า

มันก็มีเรื่องที่คุณวิโรจน์ก็พูดถึงด้วยนะคะว่า เอ่อมีการ
มีการพบว่ามีภาพตำรวจระดับบังคับบัญชา
เรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องมีการสาวต่อ
แล้วอย่างที่บอกค่ะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่หากพบว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีความผิดจริงๆของการรับสินบนเนี่ยจะหนักมาก
ไม่ว่าจะเป็นมาตรา หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่เก้า และ หนึ่งห้าเจ็ด
ตำรวจระดับผู้การทำตัวเป็นอ้างยี่ซ่องโจรเรียกรับสินบนเสียเอน
และต้องสอบสวนต่อด้วยว่ามีความสัมพันธ์กับมาเฟียในท้องที่
รวมถึงมาเฟียกลุ่มจีนสีเทาและต่างชาติอื่นหรือไม่
ปกติคนที่อยู่สูงที่สุดจะอยู่หลังม่านอยู่ภายใต้เครื่องโทรศัพท์
ไม่ออกมาเปิดเผยตัวเองขนาดนี้หรอก
คนที่ออกมาเปิดเผยตัวเองจะมีแต่ลูกกระจอกกับหัวหน้ากระจอกเท่านั้น
อยู่ดีๆคิดว่าตัวเองใหญ่สุดจะมาเขียนใส่กระดาษหรือว่า

เชื่อว่าหัวหน้าขบวนการไม่น่าที่จะลงมาทำอะไรแบบนี้
และเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับคนระดับสูงอีกหลายคน
แล้วก็ยังยืนยันว่าเรื่องนี้จะต้องมีการสอบสวนต่อค่ะ
ก็ต้องสอบสวนไปทางคนที่ถูกพาดพิงกล่าวหาถึงด้วย
และในขณะเดียวกันก็ต้องขยายผลในฝั่งของต้นทาง

ที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันในกลุ่มนั้นเอง

ตามที่เขากล่าวอ้างแบบนี้ต้องเช็คให้ครบทุกทาง ครับ ไป ใช่ ค่ะ